ก๊อตจิรพัฒน์คนนี้เป็นนักร้องสายมูสายตัวเลขเหมือนกัน
ล่าสุดเดินทางไปวัดหนองสมบูรณ์ค่ะร่วมงานสมโพธิ
บอกเลยยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง

สมกับฉายาเจ้าชายสายมูจริงสำหรับหนุ่มก๊อตจิรพัฒน์ค่ะ
ที่ไหนมีงานบุญงานบวงต้องเจอตัวหนุ่มก๊อตแน่นอน
ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณผู้ชม

ร้อยหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ร้อยเอ็ดจ้า
พร้อมกับได้ถวายเสียงให้กับองค์พญานาคขอม
และนาคดำนิรการได้ด้วยได้ฟังด้วย
ซึ่งบรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยสายยานพญานาคคุณผู้ชม
ดูบรรยากาศซะก่อนมันมีมนต์ขลัง
โอ้โหเครื่องหัวดูซะก่อน

เขาทรงตัวได้ดีมากเลยนะดูสิ
แต่ละคนลีลาไล่ลำเป็นไงคุณพลอย
ช้อยงดงามแต่ว่าต้องแบบทรงตัวกับเครื่องหัวยังไงก่อน

ไปงานบุญและงานมงคลแน่นอน

ก่อนจะไปโฟกัสที่ตัวเลขฉันชอบมากที่ฐานปักทูบ ขนุน ใช่ อะไรจ๊ะ นี่ คุณหนุนนำไง
อาจจะหนุนนำส่งให้เราถูกลอตเตอรี่ในงวดนี้หรือเปล่า อ่าบอกให้ชื่นใจหน่อยสิ
บอกเผื่อใครจะอยู่หลังบ้าน ห้าเจ็ดศูนย์ พ่อแม่พี่น้องเออ
คุณผู้ชมค่ะห้าเจ็ดศูนย์ยังไม่หนำใจเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า
กับพระเอกหมอลำขวัญใจแฟนๆโบวัชระน่ารัก เออ หล่อจัง
โบวัชระเนี่ยจากระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะคนนี้แหละคือต้องบอกว่าเป็นคนขยันนะ
แล้วก็กระตันอยู่มากล่าสุดทำงานเก็บเงินก้อนโตถอยรถป้ายแดง
กไก่สี่สองห้าเก้า ตั้งชื่อว่าน้องพร้อมรวย อุ้ยชอบจังเลย
ดิฉันชื่อเพราะมากเพราะว่าคนอื่นน้องพารวย
พาปังอันนี้น้องพร้อมรวย เออไม่ต้องพาไปไหนนะพร้อมเลย
คุณผู้ชมค่ะซึ่งทางหนุ่มโบ้ได้โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้
ประมาณว่าอยากขอบคุณเส้นทางอาชีพหมอลำนี่แหละที่ทำให้น้องเนี่ย
เขามีทุกวันนี้และขอบคุณแฟนด้วยที่คอยซัพพอร์ตน้องนะคะ
ขอให้รถคันนี้พาไปในเส้นทางโอ้โห เข้าใจแล้วล่ะ
ว่าทำไมพร้อมรวย รวยอยู่แล้ว ถึงก็วางสคริปต์เงยมานับตังค์เขาเลยเหรอ
จ้าใหญ่กว่าตัวน้องอีกมีปงมีปีกอีกสุดยอดเลย
ขอให้รถคันนี้พาน้องไปปังรวยก็แล้วกันนะคะ
โพสต์ภาพนี้ออกไปโอ้โหพี่น้องศิลปินเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก
ยังไงก็ขอให้น้องพร้อมรวยทะเบียนกไก่สี่สองห้าเก้าขอนแก่นคันนี้ขนเงินขนทองนะจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะจากน้องพร้อมรวยนะคะส่วนคนนี้บอกเลยว่า
สแตนบายรวยตลอดเวลา ลูกทุ่งเศร้าแดนใต้ผัดลุ่งผัดลุ่งพี่น้องเอิญ
เป๋ากิ่งการคนสวยนี่แหละขึ้นชื่อเลยว่าเห็นสวยพะเนียนสายมูเต็มที่
น้องกลับไปวัดท่าแค่คุณผู้ชมเออวัดจังหวัดพัทธลุงนะไปขอพรขอคุณซี่ศรัทธาอีกครั้งหนึ่ง
เฟซบุ๊กของน้องเป่าคุณผู้ชมโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้
ปฏิหารมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ศรัทธาเสมอนี่นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือน้องเปาเนี่ยเขามีตัวเลขมาฝาก
ถึงจะไม่ได้มีทะเบียนรถมาฝากแต่มีตัวเลขจากตาพรานบุญค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามันหามาแล้วล้วงมา
มาจากไหตาพานบุญมาคุณผู้ชมค่ะของฝากมาแบบนี้นะ ลักษณะคล้ายๆเหมือนก้อนหินเหมือนอะไรถ้าใครรู้มาก็บอกหน่อยแล้วกัน เออนะคะ คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเลขมงคลแบบนี้เนี่ยเรามีมาให้ดูมา
ให้แลกันตลอดเลยเนาะ ใช่แล้วค่ะจดและจำและนำไปใช้ครั้งก่อนนะได้สองศูนย์
ครั้งล่าสุดน้องไปหยิบมาก็ได้สองศูนย์เหมือนเดิม

หรือว่า หรือว่า อะไรอะ ไม่แน่